ไปที่สตูนเพราะที่นี่ชาวบ้านเขาเปลี่ยนบ่อเลี้ยงปลามาปลูกทุเรียนและบอกเลยว่ายอดจองล้นหลามทะลักทลายแล้วค่ะ
เพราะเขาว่ากันว่าเขาปลูกทุเรียนกว่าสี่สิบสายพันธุ์
เยอะแยะขนาดนั้น ใช่ค่ะ สี่สิบสายพันธุ์เลยเหรอ
นี่คือสวนทุเรียนในพื้นที่ตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูนเป็นศูนย์
ทุเรียนสวนทุเรียนที่ต้องบอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากผลดกเต็มต้นอย่างนี้เลย
เจ้าของสวนนะคะคุณสิริปภาขันธพันธ์เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของทุเรียนสี่สิบสายพันธุ์เนี่ยนะ
เริ่มจากว่าสามีของเธอเนี่ยประกอบธุรกิจบ่อปลาหลังช่วงเกษียณไป
ต่อมาก็เลยซื้อทุเรียนพันหลงลับแลกระดุมทองและพวงมณี
เอามาปลูกไว้ริมบ่อตกปลาปรากฏว่าสายพันธุ์หลงลับแลเนี่ย
ได้รับความนิยมมากเพราะอะไรลูกมันจะเล็ก
ใบตองแต่หลงลับแลจริงเขาปลูกที่อุตรดิษฐ์นะ
แต่เนี่ยสตูนนะแล้วทำให้ยอดจองหลงลับแลเนี่ย
พอสักทีคือปลูกเท่าไหร่ก็ยอดจองเต็มแล้วประกอบกับว่าทำธุรกิจบ่อตกปลา
แล้วบ่อตกปลามันซบเศร้าลงเขาก็เลยปรับเลยถมบ่อปรับพื้นที่
ให้กลายมาเป็นสวนทุเรียนไปเลยและมีทุเรียนสายพันธุ์ต่าง
ชื่อดังของแต่ละแห่งรวมอยู่ที่นี่เลย
มีหลงลับแลแล้วใช่ไหมต้องมีหลินลับแลน้ำดำมูซานคิง
สตูนมีมูลซันคิงนะคะมีกบชายน้ำมีสาลิกา
กว่าสำหรับทุเรียนหลงลับแลเนี่ยนะกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
ถ้าขายส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
และในอนาคตทุเรียนสี่สิบสายพันธุ์เนี่ย
ออกสู่ท้องตลาดแน่นอนเขาบอกอย่างนี้
และนอกจากนี้เดี๋ยวจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วย
นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยจะได้มีโอกาสมาเที่ยวชมสวนทุเรียน

สิบรูปและเลือกซื้อทุเรียนแบบสดๆจากสวนได้ด้วย คุณดูเนี่ย คือใครที่เป็นสายทุเรียนอะดิฉันว่าน่าจะเข้าใจแต่ ผลทุเรียนเขาดิ โอ้โห
แตกต่างกันออกไปถูกไหมบางคนชอบหมอนทองมาก

อะไรอย่างนี้ก็คือมีความชอบที่แตกต่างกันออกไป

เพื่อรองรับความพึงพอใจของลูกค้าที่มันหลากหลาย
บอกเลยรายได้มหาศาลนะ
แต่ต้องดูแลอย่างดีประคบประงมหน่อยทุเรียนเนี่ยนะคะ

แบบนี้ก็เป็นที่น่าพอใจแล้วก็ชื่นชมเขาด้วยนะคะ